ประเด็นการเมืองกันหน่อยนะคะ มาดูกันว่าพรรคที่เข้าร่วมกับพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
เขาจะได้รัฐมนตรีอะไรกันบ้างก็มีท่าทีออกมาจากสองพักการเมือง
ก็คือพักรักผืนป่าประเทศไทยอันนี้เขาขีดเส้นตายบอกว่า
ถ้าพรรคพลังประชารัฐไม่ให้ตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะ
เดี๋ยวเขาจะออกไปเป็นฝ่ายค้านอิสระดีกว่าที่จะร่วมรัฐบาล
ใช่คือกระทรวงนี้ตอนแรกมีการเจรจาออกไปให้กับทางพักร่วมอื่นไง
แต่เขาบอกว่าพลังประชารัฐต้องได้เพราะไม่อย่างนั้นการที่เขาเนี่ยมาเข้าร่วมกับพลังประชารัฐก็ไม่มีความหมายสิ
ทีนี้ส่วนพักประชาธิปัตย์เองเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้รายชื่อรัฐมนตรีของทางพรรคแล้วด้วยเหมือนกันนะ
ไปดูกันหน่อยนะคะที่ประชุมร่วมระหว่างคณะกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์และสสพรรค
เมื่อวานนี้มีมติเสนอเจ็ดรายชื่อรัฐมนตรีในโควต้าพรรคเตรียมส่งให้นายกรัฐมนตรีพิจารณาค่ะ

นายราเมศ รัตนชเวโฆษกพรรคยืนยันว่าการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีไม่ได้ทำให้เกิดความขัดแย้งในพรรคนะคะ
รวมถึงการเสนอให้ทบทวนตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยเหมือนกัน
โดยมีรายงานว่าเจ็ดรายชื่อรัฐมนตรีอย่างนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เป็นรองนายก
ควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
นายจุติไกรเลิกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
และนายนิพนธ์บุญญามณีเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ
ก่อนจะได้ข้อสรุปนี้เนี่ยมีรายงานว่าหลังประชุม
นายนิพนธ์และนายจุตินัดพูดคุยขอสลับตำแหน่งกัน
เพราะไม่ค่อยถนัดในตำแหน่งที่พักมอบให้
จากเดิมที่ให้นายนิพนธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม
และนายจุติเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
โดยมีนายอิสระสมชัยสสพัก
ทำหนังสือไปถึงเลขาธิการพักเพื่อให้ทบทวนมติด้วยนะคะ
ส่วนนายดำรงพิเดชหัวหน้าพักรักผืนป่าประเทศไทย

เพราะว่าพร้อมจะเป็นฝ่ายค้านอิสระเหมือนกัน
จากที่ก่อนหน้านี้ตัดสินใจร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ
เพราะได้รับการเสนอว่าจะให้มาช่วยทำงานนโยบายการดูแลทรัพยากรธรรมชาติ
จนมีความชัดเจนเรื่องโผครมก็ยังไม่ได้รับการติดต่อกลับมาค่ะ
แถมยังมีข่าวด้วยว่าอาจจะเป็นพรรคชาติไทยพัฒนาที่มาดูแลกระทรวงนี้นะคะ
ก็เลยบอกว่าเอาล่ะถ้าอย่างนั้นอาจจะเปลี่ยนไปเป็นฝ่ายค้านอิสระนะคะ
ฟังเสียงกันหน่อยค่ะ ถ้าหากว่าผลกา

ที่ทราบแน่ชัดว่าท่านไม่เปลี่ยนแปลง ยินดีให้พรรคร่วมรัฐบาล เป็นผู้ดูแลกระทรวงทรัพย์ ซึ่งตามมารยาทผมไปยุ่งอะไรไม่ได้แล้ว ผมก็จะถอนตัวทำหน้าที่ของฝ่ายค้านอิสระ
ข้อเรียกร้องพลังประชารัฐเนี่ยเรียกผมมาช่วยทำงานเนี่ยก็หมายถึงผมเข้าใจว่ากระทรวงเนี้ย ต้องอยู่ในความดูแลของพรรคพลังประชารัฐผมถึงจะเข้า
ไปร่วมช่วยทำงานได้ แต่

ไม่ได้โกรธเคืองพักนี้นะผมไม่ได้อะไรเพียงแต่ว่า
จุดยืนของพักผมไม่มีไงว่าผมจะไปยืนจุดไหนวันนี้
ก็เชิญผมมาอย่างนี้แล้วถึงเวลามาทิ้งคว่าง
พูดแรงเหมือนกันนะ น้ำเสียงค่อนข้างไม่พอใจเลยนะ
ทิ้งคว่างเลยนะนายดำรงบอกว่าหลังจากนี้จะให้เวลา
จนถึงวันทูลเกล้าทูลกระหม่อมรายชื่อครมถ้ายังไม่ติดต่อมา
จะไม่ร่วมรัฐบาลแน่นอนนะคะ โดยมีรายงานก่อนหน้านี้ด้วย
ดำรงได้รับข้อเสนอให้เป็นผู้ช่วยหรือว่าเลขารัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ซึ่งจะเป็นโคต้าของพรรคพลังประชารัฐ
แต่ก็อย่างที่ได้ยินเสียงไปแล้วคุณดำรงบอกว่า
เป็นผู้ช่วยแล้วไปนั่งตบยุงก็ไม่เอา นะคะ อืม